ดูเรื่องร้อนข้ามสัปดาห์เลยค่ะกรณีที่ประหลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ร่อนใช้คำว่าร่อนร่อนหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัด
จังหวัดบวกอีกหนึ่งเขตการปกครองคือกรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมกลายเป็นว่าเรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะครับ
คนไทยข้อนประเทศปิดตาชี้ไปที่ประหลัดมหาทัยเลย
กลายเป็นผู้ต้องหาของสังคมนะคะว่าเอ๊ะคุณ
คุณทำแบบนี้เอื้อกลุ่มทุนหรือเปล่า
ทำไมต้องเป็นบริษัทไทยเบเวอเรสจำกัดมหาชน
คนไทยคนอื่นเขาไม่เสี่ยงเหรอล่าสุดประหลัดมหาดไทยยอมถอยแล้วนะคะ
ออกหนังสือฉบับนี้ออกมาค่ะยอมถอยแล้ว
เพราะว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์ต้องยอมรับว่ามันเยอะจริงนะคะ
เอาย้อนกลับไปย้อนกลับไปตอนที่บอกว่า
ขอสนับสนุนวัคซีนให้กับพนักงานและครอบครัว
ของบริษัทไทยแบเวอเรสจำกัดมหาชนก่อนนะคะ
คำสั่งช่วงแรกมีสองฉบับค่ะ
คนลงนามคือนายชัดชัยพรมเลิศ
ประหลัดกระทรวงมหาดไทยนะออกคำสั่งด่วนที่สุด
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด
บวกกับอีกหนึ่งเขตปกครองพิเศษคือกรุงเทพมหานคร

ใจความสำคัญของหนังสือคือสนับสนุน
ให้สนับสนุนวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
แก่พนักงานบริษัทไทยเบเฟอเรสจำกัดมหาชน

พนักงานจำนวน สี่หมื่นสามพันสองร้อย กับอีกหนึ่งคน
และครอบครัวด้วยพ่วงไปที่ครอบครัวของพนักงานด้วยนะคะ
อีก สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสี่ คน

ขอสนับสนุนวัคซีนให้กับกลุ่มคนเหล่านี้

เรื่องนี้แน่นอนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันให้แซ่บ
ต้องใช้คำนี้ในโลกออนไลน์นะคะ
จนกระทั่งดันเทรนด์ทวิตเตอร์นี่
ความนิยมอันดับที่สี่แฮชแท็กไทยเบฟค่ะคุณ
ร้อนแรงมากนะในทวิตเตอร์โดยเฉพาะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่ตั้งคำถามว่าลักษณะแบบนี้เหมาะสมหรือไม่
แล้วยังไงคนไทยคนอื่นเขาไม่เสี่ยงเหรอ?
เฉพาะพนักงานไทยเบฟเหรอที่เสี่ยงนะคะ
ไม่เหมาะสมหรือเปล่าในการจัดสรรวัคซีน
ให้กับบริษัทเอกชนจำนวนมากแบบนี้
คุณทำแบบนี้คุณเอื้อนายทุนหรือเปล่านะคะ
แม้ว่าในเวลาต่อมาค่ะประหลัดกระทรวงมหาดไทย
จะออกมาชี้แจงบอกว่าลักษณะการกระทำแบบนี้
ที่มีการร่อนหนังสือถึงผู้ว่า
ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดบวกกับกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ
บอกว่าลักษณะการกระทำแบบนี้ไม่ได้เลือกปฏิบัติ
แล้วก็ชี้แจงว่าทุกอย่างเป็นไปตามประกาศ
ของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
เรื่องแนวทางให้บริการวัคซีนโควิด สิบเก้า
แบบปูพรมทั่วประเทศ
ปูพรมนี่คือเป็นจุดแล้วนะถ้าเป็นแบบนี้นะคะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ระบาดหนัก
ซึ่งเคยมีหน่วยงานของรัฐและบริษัทเอกชนจำนวนมาก
สนับสนุนวัคซีนมาแล้วเช่นเดียวกัน
แต่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ถามว่าซาลงไหม
หลังจากที่ประหลัดกระทรวงมหาดไทยออกมาชี้แจงแบบนี้

คราวนี้ยิ่งโหมกระนำเข้าไปอีกเลย

กลายเป็นว่าสุดท้ายทนแรงกดดันจากสังคมไม่ไหวนะคะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ตัดสินใจค่ะออกคำสั่งทางโทรสารด่วนที่สุด
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด
ให้ยกเลิกหนังสือคำสั่งที่ให้สนับสนุนวัคซีนโควิด สิบเก้า
ให้พนักงานไทยเบเวอเรสจำกัดมหาชนและครอบครัว
คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

คุณก็จะทำนิสัยพฤติกรรมแบบนี้ใช่ไหม

ใช่ยังอยู่ที่เรื่องวัคซีนที่ผมกระซิบกับพี่ต้นไป
ว่าท่านผู้ว่าปูท่านทัวร์วัคซีน

อย่างที่บอกไปฮะแดงเข้มเข้มจ๋าเลยแหละนะครับ
ปรากฏว่าความต้องการเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย
ส่งมาแค่ เจ็ดหมื่น โดสนะครับฟังท่านฮะ
เอาไปง่ายๆว่าเราถูกจัดสรร
ให้ได้รับวัคซีนมา

ซึ่งผมบอกว่ามันน้อยมาก
เพราะเดิมทีเนี่ยเรา
เราได้รับการจัดสรรเนี่ย
แสนกว่า เดี๋ยวนี้ด้วยความกรุณาจากทางส่วนกลางนะฮะก็ตอนนี้
ก็ขยับเรื่องวัคซีนขึ้นมาให้แล้วก็เป็นอยู่ในหลักแสนแล้ว
แต่ว่าจะเป็นเท่าไหร่ก็โปรดติดตามกันต่อไปก็แล้วกัน ผมก็
พยายามเต็มที่นะฮะ ว่าเอาความเดือดร้อนซึ่งก็ต้องขอบคุณทาง
ส่วนกลางนะฮะที่ให้ความอนุเคราะห์
เนี่ยคนจริงเขาทำแบบนี้แหละ ผู้ว่าปูครับคุณวิรศักดิ์วิจิตร
แสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร คือคนจริงยังไงคนจริง ครับ
ก็คือเอาความจริงมาพูดอะนะท่านตัดเพาะเลยใช้คำนี้ได้เลย
ผ่านรายการไม่แพ้แน่นอนเราจะผ่านไปด้วยกัน ไม่รู้ว่าจัด
รายการเสร็จท่าน จะอยาก จะเปลี่ยน ชื่อรายการหรือเปล่า นะ ท่าน สหรัฐนะ ก็คือตัวเลขเนี่ย เคย
ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยมีโรงพยาบาลสนามที่รับ
ผู้ป่วยจากจังหวัดอื่นมาดูแลแต่กลับได้รับการจัดสรรวัคซีน
มาในเดือนหน้าคือกรกฎาคมเนี่ยแค่ เจ็ดหมื่น โดส ซึ่งถือว่าน้อย
มากจากเดิมที่ขอไปกว่าสามแสนโดสนะครับจึงชี้แจงไปยัง
ส่วนกลางให้ทราบถึงความจำเป็นนะฮะจนได้วัคซีนเพิ่มขึ้นเป็น
ประมาณสักแสนโดสแต่ก็ยังถือว่าน้อยท่านบอกแบบนั้นแม้ว่า
จะมีความหวังนะครับจากวัคซีนซีโนฟาร์มที่สั่งจองไปยัง
ราชวิทยาลัยจุฬาพรมาช่วยเสริมแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่รู้ว่า
จะได้มาเมื่อไหร่ คือวัคซีนจุฬาภรณ์ก็มันมีกระบวนการขั้นตอนเนี่ยเมื่อวานท่าน
คงได้เห็นข่าวแล้วว่ามันมาถึงประเทศไทยแล้ว

แต่ก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพขึ้นทะเบียนอะไรแบบนี้อีก

นี่คือสถานการณ์ที่สมุทรสาครครับ

เขาบอกว่าการจราจรด้านวัคซีนเนี่ยมีปัญหามากเลยนะ

ปลายทางกลางทางก็จะมีปัญหา

ยังอยู่ที่สถานการณ์เรื่องของวัคซีนนะครับ

ใครที่เคยโดนเทเมื่อหลายวันก่อน
ตอนนี้วัคซีนมารอให้บริการอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ

ใครที่เคยโดนเทโดนเลื่อนตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายน
คิวใหม่มารอเรียบร้อยแล้วฟังดังนี้

เทเมื่อสิบห้าเดี๋ยวคิวใหม่เขาจะนัดไป
นัดมาวันพรุ่งนี้ฮะยี่สิบสองมิถุนายน
โดนเทเมื่อสิบหกนัดใหม่ยี่สิบสาม

เย็นจะมีอย่างนี้ด้วยเหรอสิบเก้ายังไม่มา

แล้วจะไปฉีดที่ไหนที่เดิมท่านมีการจองกันเมื่อไหร่ที่ไหนที่เวลาใดให้ไปที่เดิมเวลาเดิม

ตามวันเวลาที่เคยนัดกันไว้เมื่อ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด ครับ
ส่วนสบคก็มีการประกาศแล้ว

แต่จากนั้นมาจังหวัดต่างต้องมีการประกาศของจังหวัดตัวเอง
มีผลวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป
ลงนามคำสั่งด้วยตัวท่านเองฮะคลายล็อกอะไรบ้าง
แปดกิจการแปดกิจกรรมสระว่ายน้ำเนี่ย
สระว่ายน้ำตามหมู่บ้านยังไม่ได้นะ
สระว่ายน้ำสาธารณะสระว่ายน้ำจ่ายงงจ่ายเงิน

คลายล็อกวันนี้เป็นต้นไปสระน้ำเพื่อการเล่นกีฬา
จะเล่นโปโลจะเล่นเวคบอร์ดจะเล่นเคเบิลสกี
อันนี้ก็เริ่มเล่นได้แล้วศูนย์การเรียนรู้จะเป็นอุทยาน
จะเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ธรรมชาติต่าง
วันนี้ก็เริ่มได้แล้วนะฮะห้องสมุดก็เปิดได้แล้วเช่นกัน
ร้านอาหารล่ะร้านอาหารเปิดได้ นั่งได้เต็มที่
สำหรับพวก open air ได้แล้วนะฮะ open air เนี่ยได้เต็มที่ อ่า ฮะ
แต่ไม่เกินห้าทุ่มแต่ถ้าหากเป็นร้านอาหารอยู่ในห้องแอร์
มีห้องแอร์นั่งได้เต็มที่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งสมมุติถ้าคุณรับร้อยหนึ่ง
เคยรับร้อยหนึ่งตอนนี้เปิดได้รับได้แค่ห้าสิบคนไปก่อน
จากพี่ต้นพูดจากร้อยรับได้ห้าสิบแต่ก็ไม่ใช่ยี่สิบนั่งหัวชนกันนะ
ก็ต้องนั่งห่างกัน ด้วยนะ ต้องห่างกันต้องห่างตามมาตรฐานจริงๆ
มาตรการจริงและห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล
มาตรการนี้ยังคงอยู่ต่อไปนะครับสนามกีฬาจะเป็นกลางแจ้งจะเป็นในร่มฮะ
ในร่มคืออะไร กีฬาอ๋อแบดอ๋อแบดแบดแบดมินตันสควอชทั้ง
ก็สามารถเปิดได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับเปิด ได้แล้วแต่ว่าการเปิดเนี่ย ค่ะ
ไม่เกินสามทุ่มนะและมีการแข่งขันได้ไหมมวยก็ยังได้
เทควันโดยูโดเล่นได้แล้ว การแข่งขันได้ไหมได้ครับ ครับ
แต่ยังไม่ให้ผู้ชมเข้าไปเข้าชมครับส่วนร้านสะดวกซื้อ
อันนี้คือหัวใจของคนกลางคืนอย่างพวกเรา
กลางค่ำกลางคืนโหจะกินอะไรวะเนี่ย เขาปิดแต่ห้าทุ่มอะ ใช่
เราตื่นประมาณเที่ยงคืนอย่างนี้ห้าทุ่มเที่ยงคืนไม่รู้จะซื้ออะไร
ตอนนี้เปิดได้แล้วตามเวลาปกติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่มันก็มีกระแสออกจากร้านสะดวกซื้อบางยี่ห้อนะ ทำไมฮะ
เขาอยากจะปิดนะคือปิดบ้างอะคืออยากจะปิดบ้าง
แล้วแต่คุณอันนี้คือเปิดว่าเปิดและทำการได้แล้ว
แต่ถ้าหากพิจารณาแล้วยังมีความรู้สึกกังวล
ก็ตามเวลาที่ทางต้นสังกัดของท่านมีการสั่งการไว้กันแล้วกันนะฮะ
การประชุมสัมมนาถ่ายหนังเข้าค่ายปฏิบัติธรรมทำได้แล้ว
ไม่เกินห้าสิบคนแต่หากใครอยากเกินห้าสิบคน
ต้องมีการขออนุมัติเป็นกรณีกรณีไป
แต่สุดแล้วห้ามเกินห้าร้อยคน
คลายล็อกเรียบร้อยแล้วสำหรับกรุงเทพมหานคร
นะครับขยับลงไปลงใต้จังหวัดยะลาฮะ
มีสถานกักตัวผู้ที่หายจากโควิด
สาวเขาโพสต์สามสาวเข้ามาช่วยกันโพสต์
เพราะอะไรเพราะว่าเขารักษาตัวหายจากโควิดแล้ว
แล้วเจ้าหน้าที่พาไปกักตัวเพิ่มเติมอีกสิบสี่วัน
แทนที่จะกลับบ้านพาไปกักตัวอีกสิบสี่วัน

ในบ้านมีเฟอร์นิเจอร์อยู่ชิ้นเดียวนะฮะคือพัดลม
เรียกเฟอร์นิเจอร์เหรอพัดลมฮะแล้วมันดังสยองขวัญมาก
แอดแอดแอดแอดแอดอย่างเงี้ยตลอดเวลา

พัดลมพัดลมมันดังเยอะตลอดเวลาฮะ
จากนั้นมาสามสาวเขาก็เลย ขอ อุปกรณ์อื่นเพิ่ม หน่อยมันจัดการเองทุกอย่าง
เขาก็เอาเตียงเอาฟูกเอาหมอนมาให้

ฉีกดูคือเปิดดูจากด้านใน
โอ้โหทำไมมันเขียวขนาดนี้
นี่มันมันลาขึ้นนะมีราขึ้นในหมอน

เคยเป็นสถานกักตัวผู้ติดยาเสพติดมาก่อน

ตอนนี้ก็ไปมากลายเป็นสถานที่ที่
กักตัวผู้ที่หายจากโควิดแทนครับ
พอมีเรื่องราวร้องเรียนร้องออกไป

ให้พาไปที่บ้านดูแลตัวเองที่บ้านของเขาแทน
ไม่มีมาตรฐานได้ถึงขนาดนี้
นี่คือจังหวัดยะลานะครับ
ก่อนที่มันจะข้ามเรื่องโควิดเรื่องวัคซีนไป
อยากจะอ่านหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้หน่อย
เตือนสัญญาณอันตรายพันเดลต้าฉีดเข็มสองเร็วขึ้น
นะฮะหมอยงชี้ยอดพุ่งสูงซิโนแวคต้องซ้ำเข็มสาม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวขอความรู้สึกหน่อยข้างในใจว่าไง โอ้มี ให้ซ้ำเหรอคะ เข็มอะไรนะโอ้ยเข็มสามจะมีให้ซ้ำเหรอคะ คนที่คนฉีดเข็มแรกยังไม่ได้เยอะ อยู่เลย อะ ใช่ ค่ะ กลายพันธุ์มาจากอินเดีย เข็มสองครบยัง เข็มสองยังไม่ได้เลยเดลต้านี่คือพันธุ์ อินเดียนะฮะ อ๋อฮะอ่า เนี่ยฮะ ก็นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของวัคซีนนะครับที่ท่านจะต้องรู้เอาไว้เพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องเพิ่มเข็มสาม
เร็วนี้ถ้ามีวัคซีนใช่ครับ วัคซีนเป็นวาระแห่ง